ไปดูเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงรายกันหน่อย

ดูสิมีปากเสียงอุตส่าห์ออกจากบ้าน

ขากลับปรากฏมีปากเสียงกัน
อีกฝ่ายนึงก็ชักมีดแทงจนอีกฝั่งนึง

นี่คือสภาพเลือดที่อยู่บนพื้นคุณ

พบว่ามีคนแทงกันจนบาดเจ็บ
ที่อำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายค่ะ

ตั้งแต่ประตูข้างบ้านเป็นทางยาว

สอบถามปรากฏว่าคนเจ็บชื่อนายชำนิสายใจอายุสามสิบปีนะคะ

แม่คนเจ็บคือแม่ของนายชำนิดนางพาสายใจเล่าแบบนี้
โอ้คุณตำรวจคนก่อเหตุเป็นลูกพี่ลูกน้องกันเองกับคนเจ็บนี่แหละ
ชื่อนายพงศักดิ์อายุสามสิบหกปีไปช่วยกันดำนาแท้
แต่เห็นบอกว่าทะเลาะกันตั้งแต่กลางทุ่งนา
ยังไม่รู้ด้วยนะไม่รู้หรอกว่าเขาทะเลาะกันเรื่องอะไร
รู้แต่ว่าพอกลับมาระหว่างทางเนี่ยมีปากเสียงกัน
ตัวนายพงศักดิ์ที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกับลูกชาย
เนี่ยเอาอาวุธมีดสักประมาณหนึ่งฟุตแทงลูกชายจนเจ็บค่ะ
ที่ไหนบ้างแทงตรงสีข้างตรงหน้าท้องสองครั้ง
และล่าสุดนะคะคุณผู้ชมคะมีอาการสาหัสด้วยนะคะ
เพราะทางด้านของนายชำนิคนเจ็บเนี่ยเลือดตกในช่องท้อง
ยังสามารถพูดคุยสื่อสารได้แต่ยังไม่พ้นขีดอันตรายค่ะ
ส่วนตัวคนก่อเหตุนายพงศักดิ์ค่ะ
ตอนหลังจากก่อเหตุแล้วเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยไม่ได้สวมเสื้อผ้า
นุ่งกางเกงยีนสีดำสะพายกระเป๋าผ้าและยังมีอาวุธอาวุธมีดอันนั้นแหละ

ขี่มอเตอร์ไซค์แบบวิบากหลบหนีไปทางอ่างเก็บน้ำตรงนั้น
มีสวนยางพาราด้วยค่ะ
ทีนี้ชาวบ้านค่ะซึ่งเป็นเพื่อนบ้านกันนั่นแหละนะคะชื่อว่านางหนึ่ง
เล่าแบบนี้บอกว่าเห็นพงศักดิ์คนก่อเหตุเดินผ่านหน้าร้านของเธอไปนะคะ
เข้าไปที่บ้านนะคะของตัวคนเจ็บนั่นแหละ
ทั้งคู่เนี่ยบ้านห่างกันสิบหูสิบเมตรนี่เดินถึงกันไม่กี่ก้าวนะคุณ
ตอนนั้นเห็นว่าเขาก็ไม่ได้ถืออะไรไปนะ
สักพักเอ้าทำไมพงศักดิ์คนก่อเหตุเดินกลับมาที่บ้าน

เห็นมีดปลายแหลมยาวหนึ่งฟุตนั่นแหละค่ะ
ก็ยังคิดอยู่ว่าสงสัยเขาคงจะไปช่วยกันทำอาหารเย็นหรือเปล่า
สักพักได้ยินเสียงคนโวยวายแล้วมีคนเข้าไปห้าม
ตัวคนก่อเหตุเนี่ยเห็นว่าขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปนะคะ
ผู้ก่อเหตุเคยถูกจับกุมในข้อหายาเสพติดมาหลายครั้งแล้ว
ยังไม่รู้นะว่าปมเหตุทะเลาะวิวาสของเขาเนี่ยเป็นเรื่องอะไรค่ะ
ธรรมดานะคะหนูไปแอลบ้านนี่นะเจ้า มาถือเจ้าตอนแรกไปเดินไปแอลกันเดินไปก่อน แล้วก็แกก็กลับไป ก็ไปแหมเราเจ้าก็เห็นแกถือมีดเข้ามา ก็นึกว่าไปเนี่ยยังกินกันเนี่ยเจ้า ถือถือมีดมาด้วย ไม่เคยมีเรื่องทะเลาะอะไร
กันบ้างหรือเปล่า บอกหูนะเจ้าเนี่ยนะเพราะเขาก็แต่เขาก็นั่งกินเหล้าด้วยกันเนาะ
แกเข้าไปบ้านแกก็ขับมอเตอร์ไซค์ออกไปเลยจ้ะ
แน่นอนแหละคนเจ็บสาหัสแบบนี้และยังไม่พ้นขีดอันตรายด้วย
ตำรวจบอกว่าเร่งไล่ล่าตัวคนก่อเหตุนายพงศักดิ์มาดำเนินคดีแล้วนะคะ
คาดว่าน่าจะได้ตัวในเร็วนี้
แล้วก็คิดว่าเบื้องต้นปมเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของความขัดแย้งส่วนตัวนั่นแหละ